คุณผู้ชมพาไปงานบวชหน้ากันหน่อย
แต่ไปที่นี่สบายใจได้ไม่มีตีกันแน่นอนนะคะ
มีแต่รอยยิ้มอิ่มบุญและความสนุกสนานแบบนี้ค่ะ
ไอ้หนุ่มนี่นำยังไงยายก็เต้นตามไอ้หนุ่มนี่แหละ
แล้วจะบอกว่าคุณยายเสื้อสีฟ้า
เดาซิว่าท่านอายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่แล้วฮะแต่ดูท่านแข็งแรงมาก

โดยเฉพาะคุณยายเสื้อสีฟ้าถึงไหนถึงกันนะคะ
สูงวัยไฟแรงเวอร์

คุณยายเต้นไม่เกรงใจข้อเข่าเลย

เขาบอกว่ายอมกันซะที่ไหนนะฮะเป็นลีลา

ผู้นำของกลุ่มที่รำแห่นาค
แบบลืมเหนื่อยลืมเมื่อย
คนที่บอกว่าทีเด็ดภูทรมากที่สุด
ป้าแป้นอย่างที่บอกไปอายุเจ็ดสิบปีแล้วนะคะ
ดูลีลาของป้าไม่แพ้คนหนุ่มคนสาวเลยนะ

ขอจังหวะวันมันขอจังหวะมันไอ้หนู

สเต็ปป้าดีมากอะป้าแป้น

มีงานบวชของนายปธาวินวงหนองเตย
แล้วก็คุณนายนาวงหนองเตยนะคะเป็นพ่อแม่แล้วก็มีญาติพี่น้อง
เพื่อนของนาคมาร่วมงานกันมากมายเลยค่ะ
ช่วงพิธีแห่นาครอบอุโบสถสามรอบ
ปรากฏว่านี่ค่ะแตรวงจากโรงเรียนสตรีพังงา
แล้วก็กลองยาวจากผู้สูงอายุมาบันเลงให้แบบนี้นะคะ
งานบวชงานบุญแน่นอนว่าเขาก็ร่วมกันรำหน้านาคแบบนี้นะคะ
คือช่วงแรกน้องนักเรียนบันเลงดนตรีจังหวะเบาก่อน
พอผ่านไปหนึ่งรอบค่ะดีกรีความมันก็สนุกสนานมากขึ้น
กลุ่มนางฟ้าจากอสมพังงานนำโดยป้าแป้น
ก็ขอออกลีลาจังหวะดนตรีมันกับน้องนะคะ
น้องบอกว่าขอมาจัดให้นะคะ

จัดให้ตามคำขอค่ะดนตรีมันขึ้นมันขึ้นและมันขึ้น
แป้นแกก็เลยออกลีลาเต้นครบสามรอบ

รอบอุโบสถนะคะแล้วยังไม่ยอมหยุดนะคะเจ้าภาพ
ทำพิธีโปรยทานนางรำกลุ่มนี้ก็ยังไม่เหนื่อยค่ะ
น้องนักเรียนร่วมออกลีลาบริเวณหน้าอุโบสถด้วยนะคะ

ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับพ่อนาคด้วยนะคะ
ป้าแป้นอาการเป็นไงหลังจากนั้นลองไลน์มาบอกเราหน่อย

ป้าแป้นอยากให้ไปนวดไหม นวดแข้งนวดขาป้าแป้นหน่อยนะฮะ
แต่ว่าเห็นผู้สูงวัยเขาแข็งแรงนะฮะเราก็มีความสุขตามด้วย นะครับค่ะใช่ นะคะ